ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการทิ้งเด็กทารกไว้เพียงลำพังอีกแล้ว
คราวนี้แม่ก็ทิ้งลูกไว้ให้นอนอยู่คนเดียวลูกแค่สามเดือนครับ
ที่สุดแล้วหนูน้อยคนนี้เนี่ยพลิกไปพลิกมาตกลงไปที่ซอกเตียง
ขาดอากาศหายใจตายค่ะนะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ในบ้านพักที่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอยู่ที่ตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
เป็นที่พักลักษณะอยู่ในบริเวณบ้านนะครับ
ในจุดที่พักเนี่ยพบว่ามีที่นอนที่ปูด้วยเบาะ ที่เป็นที่นอนขนาดใหญ่
ซึ่งนางสุดารัฐปิ่นทองอายุยี่สิบเจ็ดปีแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็นั่งกอดศพลูกร้องไห้อยู่บนที่นอน
แล้วก็มีสามีนะครับที่มีอาชีพช่างซ่อมเรือนั่งอยู่ใกล้
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบไปชนะสูตรนะครับ สำหรับหนูน้อยคนนี้อายุสามเดือนนะฮะ
เป็นเด็กผู้หญิงชื่อเด็กหญิงชายาดานะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงไม่มีบาดแผลอย่างอื่นตามร่างกาย
จากการสอบถามแม่ของเด็กเนี่ยทำให้ทราบว่าตัวแม่เด็กนั้น
ปกติแล้วก็มีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็กนะคือรับจ้างเลี้ยงเด็กให้กับญาติญาติเนี่ย
ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะส่วนตัวเองมีลูกสี่คน
เป็นผู้ชายสามคนและผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนก็คือเด็กหญิงสามเดือนที่เสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุนางสุดารัฐบอกว่าได้ให้ลูกนอนหลับอยู่ในที่พัก
ตัวเองก็ออกไปทำธุระข้างนอกพอกลับมาถึงห้องไม่เห็นลูกอยู่บนที่นอน
ก็เข้าใจว่าเออสงสัยญาติคนอื่นคงจะอุ้มลูกออกไปมั้ง ก็เลยเดินออกไปตามฮะ
แต่ก็ไม่มีใครเห็นลูกตัวเอง ก็เลยกลับมาหาในห้องอีกครั้งหนึ่ง
พบว่าลูกเนี่ยไปนอนหมดสติแน่นิ่งอยู่ตรงซอกที่นอนเป็นซอกที่นอนที่ติดกับผนังห้อง
สภาพก็คือหน้าเนี่ยคว่ำอุดอยู่กับหมอน รีบอุ้มขึ้นมาดูแต่พบว่าลูกไม่หายใจแล้ว
ก็เลยโทรบอกสามี นะแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับตำรวจให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าช่วงที่แม่ออกไปทำธุระข้างนอกอะฮะ
ที่บอกว่าลูกนอนหลับอยู่บนที่นอนเนี่ย
ก็เด็กก็คงจะกลิ้งไปกลิ้งมานะแล้วก็ตกลงไปตรงซอกระหว่างที่นอนกับผนังห้อง
ทีนี้ซอกมันเล็กมากเล็กขนาดพอดีตัวเด็ก
แล้วก็ตกลงไปเนี่ย

แล้วเด็กสามเดือนเขาก็ไม่สามารถพลิกตัวได้

เพราะฉะนั้นก็ถูกอุด

ยิ่งเตียงสูงนี่ต้องโอ้โหกันกันให้ดีอะ
เหตุไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอจริงเหมือนเหตุ